มาแล้วค่ะกับบันเทิงไทยรัฐช่วงเช้าของเราเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ

มาบอกเล่าเก้าสิบว่าติดหนักขนาดไหน
ไปฟังสองคนร้องทุกข์กับเราเลยค่ะ
อยากให้ช่วยเรื่องปัญหารถติดได้ไหมคะ

แล้วรถมันติดมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

กลับบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะบอกโอ้โหอันนั้นแบบติดมาก
แต่ว่าอันล่าสุดเนอะก็คือจะเป็นแบบที่ฝนตก
แล้วแบบติดกันทั่วเมืองเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แก้ยากมากแต่ว่าก็เข้าใจนะคะ
แต่ว่าก็ขับรถอยู่ในรถกันก็อย่างหุดหงิดแล้วกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยู่บนรถค่ะ

วันนั้นครับผมไปถ่ายละครที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ
แล้วผมก็กลับมาบ้านผมเลิกมาวันนั้นถ่ายซิตคอมเลิกเร็ว

เก้า บ้านทั้งหมด สาม ชั่วโมงกว่าครับ

เกือบจะสี่ชั่วโมงนะฮะ เกือบจะสี่ชั่วโมงนะฮะ

ท่านผู้ว่ากรทมหรือว่า

ช่วยแก้ปัญหารถติดให้ ประชาชนคนไทยสักทีนะฮะ

หวังว่าจะมีหนทางเข้าสักวันหนึ่งนะครับผม

ผมจะได้เอาเวลาที่รถติดอยู่นะครับไปพัฒนาประเทศครับ
พัฒนาประเทศครับ

พัฒนาสมองครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
วันนั้นเจอนายกไม่เห็นมาบอกอย่างนี้เลย

เอาอะไรได้หมดครับท่านดีครับนายแบบนี้หมดเลยนะคะ
ก็จริงเป็นกำลังใจแล้วกันนะคะปัญหาจราจรโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร

บอกว่าวันนี้รถติดมากเลยแต่ว่าใจร่มใจเย็นกันนะคะ
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ปลอบใจคืออะไรวันนี้อากาศดีนะคะ
ตื่นเช้าขึ้นมารับข่าวกันคุณผู้ชมค่ะ